อาจจะได้ยินกระแสข่าวดราม่าของหม่อมลูกปลามาเป็นระยะระยะนะคะว่าตั้งแต่พ้นโทษมาเนี่ยชีวิตก็ระหกระเหินไม่ค่อยจะมีเงิน
ล่าสุดเป็นแบบนี้เลยนะคะสวยเป๊ะมาเลยนะคะ
ก่อนหน้านี้เนี่ยเธอโดนดราม่าเรื่องว่าเธอไม่สวยผิวดำอ้วนบ้างล่ะ
หลังจากที่มีคอนเทนต์ยูทูปให้ไปขอเกาะผู้ชายกลางสยามสแควร์ โอ้แต่นี่สวยเลย
ตอนนี้หม่อมลูกปลาคือคนขวาสองคนที่คนเดียวกันนะคะอย่าตกใจ
แต่ปัจจุบันเธอคือลุกขวาเลยนะคะ แต่แต่งแล้วสวยจริงจริงนะ
สวยจริงน้องฉัดเป็นคนแต่งให้เป็น makeup artist เบอร์ต้นของเมืองไทยเลยนะ
ชื่อดังเลยนะน้องชาย ชื่อดังเลยใช่ค่ะนี่คือนางสาวโชติกาขวัญทิติหรือหม่อมลูกปลานะคะเธอก็
นี่คือน้องฉัด โอ้โห ใช่เนี่ยมานั่งแต่งหน้ากัน มีงานใหม่ที่เธอบอกว่าโอ้โหพลิกผันชีวิตจากหน้ามือเป็นหลังมือเลย
นี่ทำงาน เป็นพรีเซนเตอร์อาหารเสริมลดน้ำหนักค่ะ
ใช่เธอบอกว่าหลังจากพ้นโทษออกมาเธอก็เก็บตัวเงียบนะแล้วก็มีเนี่ยอาหารเสริมลดน้ำหนัก ของบริษัทอเล็กซิสหวังประเทศไทยเนี่ยเขาหยิบยื่นโอกาสมาให้
แล้วก็เนี่ยถึงขั้นจ้างน้องฉัตรมาแต่งหน้าให้ นี่เราก็ส่งคุณคารินไปพูดคุยกับเธอลองฟังเสียงเธอนะคะ โอ้โห

เราก็ไปหาคำตอบมาให้ว่าเออเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตเธอบ้างในช่วงนี้นะครับ